เหมือนมันจะไม่จบนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
คุณแม่นกน้อยอุไรพรเกี่ยวกับเรื่องที่แบบ

เห็นแม่นกน้อยบอกว่าก็ไม่ได้หลบเลี่ยงตำรวจอีก

มีคิวงานยาวถึงปีสี่หก
ปรากฏว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้ย่องเงียบ

ซึ่งนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราก็ไปหาเหมือนกัน

คุณแม่นกน้อยมาให้ปากคำเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ

แต่เป็นการร่วมทุนกับพี่
คู่กรณีคือคุณสุดารัฐนั่นเองค่ะ

อายุ สี่สิบ ปีเป็นนักธุรกิจซึ่งเป็นเจ้าหนี้ค่ะ

มาหาเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวน

เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐว่า
ก็จริงรู้ว่าแม่นกน้อยเขาเลื่อนมาตลอด

ก็ขอเอาไว้บอกว่าแม่นกน้อยเนี่ยทำความดีให้

แล้วก็ไม่มากระทั่งมาแล้วก็ไม่เจอ
แล้วก็ยังให้คำบอกว่า

เป็นการร่วมทุนนะคะซึ่งคุณพี่สุดารัฐ

ถึงกับให้สัมภาษณ์นะคะท้าสาบานกันเลย

เขาคับแค้นใจยังไงนะคะไปฟังเลยค่ะ ได้ยินแต่ว่าเขามีงานถึงยาวถึง
เข้ามาเต็มเลยกำลังใจเยอะแยะก็ขอให้โชคดีค่ะก็นำเงินตรงนั้นเนี่ยมาใช้หนี้ซะมันก็ได้จบๆค่ะอายุก็มากแล้วชื่อเสียงก็ระดับ
เทศค่ะก็ ก็ขอร้องค่ะขอร้องไว้ตรงนี้ค่ะก็ดิฉันก็อยากสาบานค่ะว่าต่อหน้าพ่อปู่ศรีสุโธ ถ้าดิฉันพูดความจริง

ถ้าดิฉันไม่ได้พูดความจริงพูดปด
ก็ขอให้มีอันเป็นไป หรือว่าใครโกหกก็ขอให้มีอันเป็นไปภายในเร็ววันนะคะ สาธุนะคะดิฉันไม่ได้โกหกค่ะนำเสนอข่าวเฉยๆแล้วก็งาน
ยาวอย่างที่แม่นกน้อยให้สัมภาษณ์จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะไม่ใช่สี่สิบหกเลขกลับกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะก็ต้องรอดูนะคะเรื่องคดี
ความเนี่ยต้องเกาะติดกับบันเทิงไทยรัฐเลยล่ะค่ะ